เรื่องเรื่องของเรื่องก็คือว่าเมื่อกี้ผมพูดถึงว่าเรารู้สาเหตุของปัญหาเรา แก้ที่สาเหตุผมสรุปสั้นๆเพื่อไม่เสียเวลานะครับบอกว่า ตอนแรกเราบอกว่าเรื่อง การมีส่วนร่วมของประชาชนที่จะต้องมีใน การที่จะตัดสินปัญหาของเขาเอง อะ ค่ะ
ส่วนเรื่องจะต้องต้องทำจะแก้ปัญหายังไง บอกว่าเป็นรัฐบาลปุ๊บจะแก้ได้เลยไหมเราต้องยอมรับว่าจริงๆ โดยกระบวนการเนี่ยถ้าจะไปแก้ที่พระราชบัญญัติเนี่ยมันต้องใช้เวลามันทำไม่ได้หรอกครับ แต่ว่ามันจะมีกฎหมายบางประเภท อย่างที่เป็นกฎกระทรวงเป็นมติครมโน่นนี่นั่น สิ่งเหล่านั้นอะไรที่มันเป็นปัญหาเป็นอุปสรรคเราจะต้องทำ

ถ้าสมมุติว่ารวมไทยสร้างชาติเป็นพรรคเดียวได้เมื่อไหร่นะนั่นเราแก้ได้หมดนะครับ อืมมีพรรคอื่นเขาจองแล้วนะคะเป็นพรรคเดียวนะคะ เพราะเพราะงั้นอย่างที่ผมบอกนะครับส่วนเรื่องอื่นก็คือเรื่องของการพัฒนาเรื่องนโยบายสำหรับเรียนฟรีในด้านอาชีพเพื่อส่งเสริมเรื่องการศึกษาใ ห้ให้คนในพื้นที่มีมีส่วนร่วม ค่ะ ดรวิทูลถ้าถ้าจำจำเป็นจะต้องบังคับให้ตอบเลยว่าอะไรเร็วที่สุดถ้าพลเอกประยุทธ์ได้ทำอีกครั้งอะคะ การ ครับตอน
นี้ที่ทำอยู่แล้วนะครับ ก็คือเรื่องนโยบายเรื่องเรื่องเรื่องการที่ส่งเสริมเรื่องการศึกษาสองเรื่องการมีส่วนร่วมของประชาชนเป็นรูปธรรมก็คือตอนนี้เราให้ นักเรียนตาริกาที่จะ มีมีสิทธิ์มีส่วนในเรื่องของการทำงานสองที่เป็นรูปธรรมอีกเรื่องก็คือเรื่องของการแก้กเป็นรูปธรรมคืออะไร ฎหมายที่เป็นอุปสรรค แล้ว เรื่องกฎหมายที่โครงสร้างของการแก้ปัญหาตรงนี้ กฎหมายอะไรที่เป็นอุปสรรคคะ

ไม่ใช่ทั้งหมดผมผมไม่ได้พูดว่าทั้งหมด อ่า
ผมบอกว่าเราเราต้องโดยเฉพาะเรื่องนี้
ขมวดได้ว่าเป็นเรื่องการแก้กฎหมาย